คุณผู้ชมครับตอนนี้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศหรือว่าทางภาคเหนือนะครับ
ยังคงมีความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องครับ
จุดนะครับอุณหภูมิเลขตัวเดียวติดต่อกันมาหลายวันแล้ว

เป็นจุดไหนบ้างนะครับต้องไปสอบถามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากสัมผัสอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้นะครับใครที่จะไปอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่านอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวแล้ว
อาจจะต้องระวังเรื่องหมอกรวมไปถึงฝนด้วยนะครับ
มีโอกาสตกในพื้นที่ภาคเหนือจะเป็นจุดไหนนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
การเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วแน่นอนครับ
การเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการขับขี่การเดินทางการใช้ถนนนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดหมอกรวมไปถึงสายฝนเกิดขึ้นได้
โดยล่าสุดจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
ตอนนี้พบว่ามีหนึ่งปัจจัยที่กำลังจะเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น
ปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงหน้าขณะนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนั่นก็คือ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
เย็นลงเมฆบนท้องฟ้าก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ที่บริเวณจังหวัดน่านสุดสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน
มีเรื่องของฝนที่อาจจะต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะวันเสาร์นะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะครับแดดกลางวันค่อนข้างแรงต่ำสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่วันจันทร์นะครับ สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตคือวันนี้นะครับ
มากันที่ภาคใต้กันบ้างนะครับบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะมีกำลังอ่อนลงนะครับ

จังหวัดตรังนะครับหลังจากนั้นกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับช่วงเย็นๆอาจจะไปตกแถวๆบริเวณ
จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงานะครับ
ทางตอนล่างของสุราธานีแล้วก็บริเวณจังหวัดสงขลา
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยหายไป
พรุ่งนี้ช่วงเช้าฝนค่อนข้างโล่ง
กลับมาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิ
ก็จะยังคงทรง

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้
ดังนั้นครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตได้ด้วย
ยังไงก็คงต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ